มาที่เรื่องราวที่อาจจะทำให้ใจคอไม่ดีกันบ้าง
สำหรับใครที่ชอบรับประทานโดนัทนั่นเองนะคะ

ใครบ้างไม่ชอบทานโดนัทคะถาม

เดี๋ยวการพูดอย่างนี้ออกหน้าจอคืออะไร
แต่ออกกำลังกายด้วยเป็นนโยบายใหม่
สาเหตุที่น้องมิ้นเขาออกกำลังกายเพราะว่าจะได้กินได้เยอะขึ้น
เลยออกกำลังกาย ถูกต้องนะคะ มาที่ข่าวนี้อาจจะทำให้พี่มิ้นลดความอ้วนได้ดีขึ้น
เหตุการณ์ที่หลายคนอกสั่นขวัญแขวนกันเพราะว่ามีหนูตัวใหญ่เลย
ล่าสุดเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วค่ะ
ให้ดูคลิปกันก่อน นี่คือ โดนัท สีชมพูสวยงามพร้อมกับสี ไหนไม่เห็นอะไรเลย ไม่มี
มีแบบหลายหน้าด้วยนะบาวาเรียนช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้
แล้วนี่ค่ะ และนี่คืออะไรโดนัทวิ่งได้เหรอ
มิกกี้เมาส์ค่ะ มิกกี้ เมาส์ ค่ะ มันไม่ได้น่า รักขนาดนั้น
อเมริกันเทลคุณเหมือนแบบภาพยนตร์ดิสนีย์
มีการโหนป่ายปีนกระจกกันด้วยนะคะ
คลิปนี้ค่ะถูกพูดถึงมากในสังคมออนไลน์ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
มีผู้บันทึกภาพสามารถถ่ายเหตุการณ์ได้จากชั้นวางเบเกอรี่
โดยถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยกับจังหวะที่หนูขนาดตัวเท่าฝ่ามือตัวนี้เนี่ยนะคะ
กำลังพยายามแทะกินโดนัทช็อกโกแลตอยู่นานประมาณ สามสิบ วินาที

วิ่งหลบหนีไปแล้วก็โหนตู้ตามที่เห็นนะคะ
แน่นอนว่าคลิปนี้สร้างความสยองขวัญ
ให้กับผู้ที่ชื่นชอบรับประทานโดนัทเป็นอย่างมากค่ะ
ผู้นำธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตของประเทศไทย
สุขุมวิทย์สามสิบสามนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ทางบริษัทรับทราบเรื่องนี้แล้ว
ทางคณะผู้บริหารไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งปิดร้านทันทีเมื่อช่วงบ่ายวานนี้
รวมถึงวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ
เพื่อที่จะทำความสะอาดพื้นที่ทุกจุด
รวมถึงอุปกรณ์ต่างโดยเฉพาะแผนกเบเกอรี่ค่ะ
ก็สั่งเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมด
แล้วก็มีการหารือกับเจ้าของอาคาร
ในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซ้ำขึ้นอีกค่ะ
ก็มีมาตรการกำจัดหนูแล้วก็แมลงเป็นประจำหลังครัวปิดในแต่ละวันนะคะ
แล้วก็สื่อสารเน้นย้ำให้พนักงานทุกคนค่ะ
ปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยในอาหารและก็สุขอนามัยอย่างเคร่งครัด
เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจแล้วก็ส่งมอบอาหาร

คุณป้าส่งมาเห็นแล้วล่ะเห็นคำโปรยเลยบอกว่า

ไม่เปิดอุตส่าห์ไม่เปิด
เฟื่องระดา ทุกวันเลย ไม่สามารถหลีกเลี่ยง ค่ะ
ดีที่มีคนเก็บภาพเอาไว้ได้ก่อนนะถ้าปล่อยไปนานกว่านี้
หนูอาจจะไม่ได้ตัวแค่นี้อาจจะตัวใหญ่ขึ้นใหญ่
คือคนที่เพิ่งซื้อไปสิสมมุติก่อนเห็นคลิปเนี่ย

มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก็ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะคะ